ก่อนจะไปเรื่องราวมีคนกระซิบบอก

โอ้ก็วันนี้ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไง

ข่าวแซ่บเยอะมากมายค่ะ
ตามมาติดนั่นก็คือวลีเด็ดนะคะ
วาทะที่แบบว่าโอ้เผ็ดร้อนสุด
ติดปากแชร์กันเยอะเลยในโซเชียล
เราเลยคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
คำแรกคุณผู้ชมมาจากสาวคนนี้เลยค่ะ

คุณแมทพิรณีแรงไหมจ๊ะคำนี้ค่ะ
ประเด็นเด็ดก็คือคำเด็ดก็คือ
เกลียดก็ไปตายมาตามอยู่ได้นี่พูดคำหนึ่ง

เอออันนี้คือเขาพูดเองโพสต์เองคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ซึ่งใครหลายคนเห็นคำนี้แล้วสะดุ้งเรียกแม่เลยล่ะค่ะ
ต้นสายปลายเหตุมาจะเล่าให้ฟังคือ
ช่วงนั้นกระแสข่าวของคุณแมทเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามมันยังระอุ
คุณผู้ชมมันไม่จบสักทีผ่านมากี่ปีก็ยังจะมาว่ามาเมาส์อีก
เหล่าเกลียนโซเชียลก็เลยขอลองของค่ะ
คอมเมนต์ด่ายาบคายใต้ภาพไอจีไม่พอค่ะ
ยังลามปามไปในเล็กไอจีหวังให้แมทเห็นแล้วเจ็บแสบ
ใช่ดูท่าว่าจะผิดคาดค่ะเพราะว่าตามสไตล์แมทนะคะ
ตอบกลับตามประโยคที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ
อีกครั้งนะคะเกลียดก็ไปตายมาตามดูอยู่ได้
สเลอร์นี่เขาบอกตามนี้เลยคุณผู้ชม
ขนาดนั้นจะให้เขาส่งมินิฮาร์ดไปให้หรือไงเขาส่งหมายสารไปให้สิคะ
ซึ่งชาวเน็ตเสียงแตกค่ะบางคนก็สะใจเห็นด้วยกับแมทนะคะ
เพราะว่าถูกตามราวีไม่เลิกค่ะ
บางรายก็บอกว่าอุ๊ยทำไมแรงเกินเบอร์นางเอกอย่างนี้แมทจะไหวเหรอนะคะ
แต่ท้ายที่สุดก่อนสิ้นปลายปีค่ะก็ต้องบอกว่าแมทพิรณีปราบเกมคีย์บอร์ดเนี่ยค่ะ
ส่งหมายสารทั่วราชนาจักรนะคะแล้วก็เรียกค่าปรับรายละหนึ่งล้านบาท
ฝากเอาเกลียนคีย์บอร์ดเอาไว้เลยนะคะว่าคิดจะเม้นคิดถึงแมทค่ะ

เพราะว่าหลายคนชอบคอมเมนต์กันเยอะเวลากระทู้ดราม่าอะไรต่าง
คิดจะเม้นคิดถึงแมท ใช่
ต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างค่ะมีเรื่องมีราวเหมือนกันนะคะ
มาพร้อมกับประโยคเด็ดที่ตอบคำถามพี่มดดำในรายการแฉ

ถูกถามถึงคนรักเก่าพี่มดดันถามไปว่าจะกลับไปเป็นเพื่อนได้หรือเปล่า

มันจะมีบางคนที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
แต่มันก็จะมีบางคนที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

หลายคนฮือฮามากเลยค่ะในความตรงแล้วก็ในความเด็ดเดี่ยวของเธอนะคะ
ก็พุ่งเป้าไปแหละว่าคนรักเก่าที่มารีบอกว่ากลับไปเป็นเพื่อนกันไม่จำเป็น
ก็หมายถึงกันนพัฒน์ที่เพิ่งเลิกรากันไปไม่นาน
ไปฟังชัดกันอีกสักครั้งค่ะ
มันก็จะมีบางคนที่เราแบบ เอ้ย เรามาแบบ เอ้ย น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็จะมีคนที่แบบมัน

มันไม่ได้มีความเป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ อ้าว
แล้ว ถ้าใช้เวลา ระยะหนึ่ง ผ่านไปความเป็นเพื่อนเป็นไปได้ไหม ก็เลยไม่ได้ รู้สึกว่าจะต้อง

ไม่จำเป็นเน้นเสียงเลยนะคะ
เรียกว่านั่นแหละค่ะก็ร้างลากันไม่ค่อยดีนะคะ

มาดูกันต่อค่ะแวดวงนางงามโอ้โหคุณต้องบอกว่าดราม่าร้อนแรง ทุก ปี ใช่ปีที่ผ่าน มานี้
โอ้โหเดือดกันมากเลยนะสำหรับเวทีการประกวดเนาะ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะกับกระแสของน้องเชอเอมค่ะ
และผู้จัดการผีผลักของเธอค่ะมีประเด็นเดือดนะคะ
ตอนหลังถูกตัดสิทธิ์ออกจากกองประกวดค่ะ
ซึ่งทางผู้จัดนะคะถึงกับหอบแชทลับนะคะ
เจ็ดสิบเก้า หน้ามาแฉค่ะ ซึ่งมีประโยคเผ็ดๆที่ทำเอาเชอเอมเองก็ถูกตำหนิค่ะ
เพราะว่ามันจี๊ดใจมากค่ะอย่างเช่นถ้าแมนด้าได้คือเจ็บใจ
แมนด้าคือคนที่ได้มงปีนี้นะคะ แต่ถ้าวีนาได้คือในวงเล็บ ค่ะ
กูจะขอให้พระเจ้าพิพากษา
ถ้าวีนาได้จะขอให้พระเจ้าพิพากษา

เอมใช้โคต้าคำหยับในเจ็ดวันหมดไปแล้วค่ะ

มาด่าแล้วเพราะด่าหมดแล้ว ถือว่าจุกจริง ๆนะคะ แต่ว่าทั้งหมดตอนนี้นะคะ ทั้งคู่ก็
ดูที่คำพูดที่หลายคนใช้กับในเรื่องราวดีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ปังปุริเยวัตนาเบไอโก มันแปลว่าอะไรยาวมาก
คือมันเป็นคำฮิตติดปากจนแบบเด็กปฐมมัธยมมหา

ใช่รวมไปถึงตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างแม่ชมพู่อารยาเนี่ย
ที่มาของคำนี้ก็มาจากเพลงฮิตที่พี่แจ๊คร้องเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
แรปเปอร์สาวสุดฮอตแห่งปีนะคะน้องมิลลิจากเพลงสุดปังค่ะ
ปังไม่ปังคุณค่ะยอดวิวทะยานไป สามสิบห้า ล้านวิวแล้ว

ปัง ปังปังปังปี

ปิดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้นะคะช่วงโควิดต้นปีที่ผ่านมา

ฮอตจริงนะคะ เธอเป็นตำนานส้มหยุดที่สร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงแบบเหนือความคาดหมายค่ะ

ก็คือเป็นฝันที่เคยฝันที่ไม่กล้าฝัน
ที่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่กล้าฝัน
แต่เขาให้มาโดยที่ฉันก็แอบฝันแล้วฉันก็เป็น
สร้างฝันนะคะมิสเตอร์บิลเบิร์ด เดี๋ยวนะ อันนี้คือวลีเด็ดหรือว่าคำนำสารบัญอะไรรวมกันทั้งหมดยาวมาก
ก็คือเป็นฝันที่เคยฝันที่ไม่กล้าฝันที่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่กล้าฝัน
แต่เขาให้มาโดยที่ฉันก็แอบฝัน
นี่เอาไปใส่จังหวะแรปเปอร์ได้อยู่นะแม่แรปได้นะ
และอีกคำนึงที่ขาดไม่ได้ก็คือไม่สวยหรอกพี่อีนี่มันแซ่บ
พูดกันเยอะมากนะคะไม่สวยหรอกพี่อีนี่มันแซ่บ
ก็ดูเป็นเรื่องขำกันไปนะคุณผู้ชมนะ